กรณีของการฉุดสาวขึ้นรถ

และทำให้แฟนนุ่มสองผู้หญิงคนนี้
กระโดดเกาะหน้ารถตู้คันนั้น
จนกระทั่งตกจากรถตู้และเสียชีวิต
ยังต้องติดตามความคืบหน้าในการจับตัวคนร้าย
ที่ก่อเหตุในการฉุดสาวขึ้นรถครั้งนี้ด้วย
ใช่ค่ะรวมถึงกรณีเรื่องของโจ

เดี๋ยววันนี้อยากให้ตามในขีดเส้นใต้เมืองไทย

เพราะว่ามันกลายเป็นประเด็นที่พูดถึงเยอะในสังคม
ใช่นะครับคดีของช้อนก็น่าสนใจ
คดีของน้องชมพู่ก็ยังมีให้ติดตามกันอยู่นะครับ

ข้าราชการกรมป่าไม้หึงโหดนะครับ
ก็ไปรัวยิงทั้งอดีตแฟนสาว
รัวยิงญาติของอดีตแฟนสาว
จนเหตุการณ์นี้มีผู้เสียชีวิตไปหนึ่งราย

ภาพจากกล้องวงจรปิดนะฮะจับภาพได้ชัดเจน
แต่ก็ค่อนข้างจะเป็นเหตุการณ์ที่เห็นไกลหน่อยนะครับ
เพราะว่ามีชายมือปืนบุกเข้ามา

พร้อมกับตะโกนถามบอกว่าทำไม

อันนี้เป็นชาวบ้านที่เห็นเหตุการณ์เขาเล่าให้ฟัง
หลังจากนั้นนะครับเกิดปากเสียงกันยกใหญ่
แล้วทีนี้ฮะผู้ชายมือปืน
รัวยิงคนในกลุ่มซึ่งเป็นญาติของผู้หญิง
นี่นะครับเห็นช่วงขณะรัวยิงใช่ไหมฮะ
ชาวบ้านชาวช่องแตกตื่นหนีตายกันหมดเลยล่ะครับ
เป็นภาพจากกล้องวงจรปิดบันทึกเหตุการณ์
ขณะที่มีชายคนหนึ่งสวมเสื้อสีดำ
เดินมาพูดคุยกับผู้หญิงที่ริมถนน

และชายคนดังกล่าวก็มีการฉุดกระชากผู้หญิง
และมีคนเข้าไปให้ความช่วยเหลือ

ชายคนนั้นชักปืนออกมากระหน่ำยิง

โดยชายคนดังกล่าวได้ยิงซ้ำไปที่คนที่ล้มลงที่พื้น
ก่อนจะรีบขึ้นรถกระบะขับหลบหนีไปนะครับ
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นเมื่อวานช่วงเย็นนะครับ
ตำรวจสพเขาสมิงเข้าตรวจสอบเหตุคนถูกยิง

ซึ่งสองในสี่มีอาการสาหัส
เหตุการณ์เกิดขึ้นที่ร้านขายหมาล่า
หน้าตลาดสดเทศบาลตะบนแสนตุ้ง

ก็มีชาวบ้านชาวช่องมามุงดูเหตุการณ์จำนวนมาก
ส่วนคนเจ็บนั้นกู้ภัยได้นำส่งโรงพยาบาลไปก่อนหน้านี้แล้ว
โดยผู้บาดเจ็บเป็นหญิงสามรายและชายหนึ่งราย
ทั้งหมดเป็นญาติพี่น้องกันเจ้าหน้าที่ไปในที่เกิดเหตุ
โอ้โหกองเลือดเต็มไปหมดเลยนะครับ
ต่อมาผู้ได้รับบาดเจ็บสาหัสคนหนึ่งได้เสียชีวิตครับ
ก็คือนางสาวแสงเดือนศรีจตุรพรอายุ ยี่สิบแปด ปี
โดยมีบาดแผลถูกยิงที่ลำคอหนึ่งนัดแล้วก็ที่หน้าอกสองนัด
ส่วนผู้บาดเจ็บสามรายคนหนึ่งนะครับ
เป็นอดีตแฟนสาวของผู้ก่อเหตุ
นั่นก็คือนางสาวแสงจันทร์ศรีจตุรพรอายุ สามสิบ ปี
ผู้หญิงคนนี้ถูกยิงที่หน้าท้องหนึ่งนัด
แล้วก็ต้นขาซ้ายหนึ่งนัด
กระดูกหักแล้วก็มีอาการสาหัสนะครับ
ผู้บาดเจ็บอีกสองรายคือนางสาวนัทกมลสุเมษวันอายุสิบหกปี
แล้วก็นายสุธิพัฒน์สมสิทาอายุสิบเก้าปี
ซึ่งก็เป็นญาติของผู้เสียชีวิต
แล้วก็ญาติของอดีตแฟนสาวของผู้ก่อเหตุนะครับ
ทั้งสองรายถูกยิงเข้าที่ต้นขาขวา
ตรวจสอบที่เกิดเหตุพบสิ่งของตกกระจัดกระจาย
แล้วก็พบปลอกกระสุนปืนขนาดเก้ามมตกอยู่หกปลอกครับ
นอกจากนี้ตำรวจได้นำภาพจากกล้องวงจรปิดที่คุณผู้ชมได้เห็นนะครับ
แล้วก็ ที่บันทึกภาพเหตุการณ์ขณะเกิดเหตุไว้ได้เป็นหลักฐานทั้งหมดนะครับ
ซึ่งเป็นภาพจากกล้องวงจรปิดของกู้ภัยสว่างบุญช่วยเหลือ
ธรรมสถานตราดเขาสามารถจับภาพได้นะครับ
สอบสวนทราบว่าผู้ก่อเหตุก็คือนายศักดาอินปิ่นปักหรือว่าเป้า
ซึ่งนายเป้าเป็นเจ้าหน้าที่กรมป่าไม้ในพื้นที่จังหวัดตราดนะครับ
แล้วก็จากกล้องวงจรปิดนะฮะตำรวจก็วิเคราะห์สถานการณ์
ว่าขณะที่สี่พี่น้องผู้ตายและผู้บาดเจ็บกำลังช่วยกันขายของอยู่
ศักดาได้เข้ามาพูดคุยเพื่อง้อขอคืนดีกับนางสาวแสงจันทร์อดีตแฟนสาว
หลังจากที่อดีตแฟนสาวแยกจากนายศักดาแยกกันอยู่สักพักหนึ่งแล้วนะฮะ
จากนั้นมีการโต้เถียงกันแล้วก็ฉุดกระชากกันนะครับ
โดยมีพี่น้องที่อยู่ในเหตุการณ์เข้าช่วยห้ามปราม
ศักดาโมโหชักปืนกระหน่ำยิงเข้าใส่จนมีผู้ได้รับบาดเจ็บและเสียชีวิต
ซึ่งเหตุการณ์นี้นะครับ ทางชาวบ้านที่เห็นเหตุการณ์เล่าให้ฟัง
บอกว่าตอนที่ก่อนที่นายศักดาจะชักปืนออกมายิง
เห็นว่ามาฉุดกระชากลากถูอดีตแฟนสาวดึงเหมือนจะเอาไปขึ้นรถ
แล้วก็มีคำพูดของผู้ก่อเหตุว่าทำไมมึงจะมีชู้เหรอ
จากนั้นก็เกิดการทะเลาะกันสักพักก็เกิดการยิงกันขึ้นนะครับ
แล้วก็มีรายงานว่าก่อนหน้า๑วันที่นายศักดาจะก่อเหตุ
ศักดายังได้แชร์โพสต์จากสำนักข่าวแห่งหนึ่ง
เรื่องผัวหึงโหดยิงเมียดับพร้อมกับโพสต์ข้อความเองเลยนะครับว่า
สาเหตุจากความหึงหวงทั้งนั้นสังคมสมัยนี้แย่จริง
และนายศักดาก็มาก่อเหตุอีกวันหนึ่งก็คือเมื่อวานนี้นะครับ
ในเบื้องต้นเจ้าหน้าที่ก็เก็บหลักฐานทั้งหมด
เพื่อเร่งรัดติดตามจับกลุ่มตัวนายศักดา
ดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไป
เหตุการณ์เกิดขึ้นเมื่อวานช่วงเย็นเกือบค่ำแล้วนะฮะ
ตอนนี้ตำรวจก็ตามไล่ล่านายศักดาอยู่นะครับ